วันนี้เริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าข่าวสะเทือนใจอีกหนึ่งข่าว
เกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อวานนี้มีคนไปหาปลา

ก็เอาไปแทนที่จะไปหาปลาไปเจอปลา

ถูกฆ่ารัดคออยู่ในสภาพเปลือย
ตอนนี้ตำรวจพยายามตามหาตัวคนร้ายนะคะ
ซึ่งหลักฐานสำคัญตอนนี้ก็คือมีพยานบอกว่า
มีรถกระบะคันหนึ่งไปจอดอยู่บริเวณนั้นเป็นเวลานาน
ถอยหลังถอยหน้าเดินหน้าอยู่แบบนี้

ตำรวจก็เลยบอกว่าจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีฆ่า

หลังจากที่มีคนไปตกปลาแล้วก็พบศพนะคะ
บริเวณหนองน้ำริมถนนสามสี่ห้าหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลบางครูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

พลตำรวจตรีสุรพงศ์บอกว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน

และหลังจากที่ตำรวจรับแจ้งเหตุ
ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนสอบสวน
หาหลักฐานจากผู้เสียชีวิต

แต่ตอนนี้ทราบชื่อเบื้องต้นแล้วนะคะ

นางสาวลิลลี่หรือเชอรี่

ส่วนบัตรประชาชนของผู้ชาย
ที่พบในกระเป๋าซึ่งอยู่กับจุดเกิดเหตุ

ศรีแสงงามอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นายดานัยนี่เป็นแฟนของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำคดียาเสพติด
ส่วนความคืบหน้าของคดีค่ะพนักงานสอบสวน

รวมทั้งเพื่อนของผู้เสียชีวิตและคนใกล้ชิด
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมฟังเสียงตำรวจพูดถึงคดีนี้ค่ะ
มีพยานที่ก่อนเกิดเหตุนะครับอยู่กับผู้ตายก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็สอบสวนปากคำไปแล้วนะครับแล้วก็มี พยาน แวดล้อมนะครับอีกหลายท่านนะครับก็ทยอยมาให้ปากคำอยู่นะครับส่วนพยาน เราใช้พยานที่เป็นทาง เทคโนโลยี นะครับกับทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ที่จะดีกว่านะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานครั้งนี้นะครับ
ก็คิดว่าขอเวลา ทางฝ่ายสืบสวนกับสอบสวนเนี่ยนะครับทำงานสัก คงไม่นานนะครับผมเชื่อว่า
เมื่อสักครู่นี้นะคะพลตำรวจตรีสุรพงษ์
บังคับการตำรวจภูทรปฐุมธานีบอกว่า

เป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือการพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายของผู้เสียชีวิต
แต่ในขณะเดียวกันมีอีกหลักฐานหนึ่งตำรวจบอกว่าสำคัญเหมือนกัน
จากการสอบพยานแวดล้อมบอกว่ามีคนเห็นรถกระบะต้องสงสัยหนึ่งคัน
ขับมาจอดที่จุดเกิดเหตุก็คือจุดที่ไปพบศพช่วงเวลาประมาณสามนาฬิกาเศษ
ก็คือตีสามของวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาโดยรถคันนี้
คือคนที่เห็นมันกลางคืนเขาไม่เห็นสีด้วย
และก็ไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นทะเบียนไม่เห็นอะไรเลย
เห็นเป็นเพียงลางว่าเป็นรถกระบะ
ขับมาจอดในลักษณะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังอยู่บริเวณนั้น
หลายครั้งในช่วงเวลาหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมง
ล่าสุดชุดสืบสวนสอบสวนก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจร
ปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุเพื่อหาเบาะแสของรถต้องสงสัย
เป็นรถกระบะนะคะเบื้องต้น
ตำรวจบอกว่าคนร้ายไม่น่าจะมีต่ำกว่าสองคน

คาดว่าจะได้ความชัดเจนทางคดีเร็วนี้ค่ะ